คุณผู้ชมคะไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะอันนี้เป็นเรื่องของด่านตรวจ
ต้องบอกว่าเป็นประเด็นที่ถกเถียงในโลกออนไลน์กันมานานมากแล้วนะว่า
ตกลงแล้วด่านตรวจจราจรเนี่ยมันควรจะเป็นแบบไหน
จะต้องมีกรวยตั้งต้องมีไฟสัญญาณแล้วต้องมีป้ายบอกหยุดตรวจให้เห็นชัดเจนไหม
แล้วด่านที่ผู้ชายคนนี้เขายืนถ่ายคลิปอยู่แล้วบอกว่าเนี่ยมันด่านผิดกฎหมาย
คุณผู้ชมลองช่วยกันดูหน่อยว่าแบบนี้มันถูกหรือว่ามันผิด สวัสดีครับ เอาที่ผม พามาชมด่านนาพร้าวนะครับ ไม่มี ไม่มีกลวยไม่มีป้ายตั้งนะฮะปอนถ่าย ไม่มีป้ายนาพร้าวนะครับสี่แยกนาพร้าววัดนาพร้าวนะครับ
ไม่มีป้ายตั้งด่านนะครับ ไม่มีป้ายตั้งด่านไม่มีไฟสัญญาณจราจร ปล่อยตรงนี้
เมื่อวานน้องผมโดนไปคนหนึ่งนะครับเมื่อวานน้องผมโดนไปคนหนึ่ง
เนี่ยค่ะคือดูยังไงก็เหมือนเป็นถนนโล่งเนาะ
ไม่มีกลวยไม่มีป้ายจริงก็อย่างที่เขาพูดไว้ในคลิปเลยนะคะ
ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่วัดนาพร้าวนะคะที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
เป็นแยกวัดนาพร้าวเขาบอกเนี่ยคือด่านตรวจ
เมื่อวานรุ่นน้องเขาเนี่ยโดนปรับไป สองพัน บาทจากด่านนี้
เสียค่าปรับที่โรงพักเขาบอกว่าถ้าด่านนี้เป็นด่านถูกต้องเนี่ย
เขาโอเคเขายินดีปฏิบัติตามทุกอย่างเลยแต่เขามั่นใจว่าด่านเนี่ยมันด่านผิดกฎหมายแน่
แล้วเขาบอกว่าตอนที่เขาเดินถ่ายคลิปไปเนี่ยนะตำรวจที่ด่านก็เริ่มเก็บกรวยขึ้นรถ

ทีมข่าวเราสอบถามไปที่ผู้กำกับการสพศรีราชานะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกอนุการธรรมวิจารณ์ท่านให้คำชี้แจงไว้แบบนี้
บอกว่าถ้าประชาชนคนไหนพบเห็นสิ่งไม่ถูกต้องหรือตำรวจตั้งด่านไม่ถูกต้อง
ร้องเรียนเข้ามาได้เลยแต่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ย
ตำรวจไม่มีทางที่จะไปตั้งด่านแบบผิดกฎหมายหรอก
เพราะไม่มีใครอยากเอาตำแหน่งหรือหน้าที่การงานไปสร้างความเสื่อมเสีย
แถมการตั้งด่านก็ทำไปตามกฎระเบียบ
ส่วนประเด็นที่บอกว่าด่านไม่มีป้ายใช่ไหมคะนี่เลยนะ
ผู้กำกับการสพศรีราชาพันธ์ตำรวจเอกอนุการพูดเอาไว้นะคะ
บอกว่า อยากให้ทำความเข้าใจว่าถ้าเป็นด่านกวดขันวินัยจราจร
จะเป็นอีกลักษณะหนึ่งไม่ใช่ด่านใหญ่ที่ตรวจอาทยากรรมหรือด่านความมั่นคงที่ต้องมีป้ายใหญ่
ทีนี้จากที่เราทุกคนเคยได้ยินมาดิฉันไปหาข้อมูลมาเหมือนกันนะ
เขาบอกว่าไอ้จุดตรวจด่านตรวจมีทั้งหมดสามแบบ
ด่านตรวจคือสถานที่ที่เจ้าพนักงานเนี่ยเขาต้องชี้แจงเอาไว้เป็นลายลักษณอักษรแบบชัดเจน
แล้วก็ถาวรด้วยคือตั้งที่ไหนก็จะตั้งอยู่ที่นั้นประจำ
และได้รับการอนุญาตอนุมัติจากคณะรัฐมนตรี
ต้องมีกรวยมีป้ายมีเครื่องหมายจราจรว่าหยุดตรวจ
อันนี้ก็คือด่านตรวจกวดขันพรบทางจราจรด้วย
ส่วนจุดตรวจเนี่ยจะเป็นสถานที่ตำรวจออกมาปฏิบัติหน้าที่ตรวจค้น
จับกลุ่มผู้กระทำความผิดต้องได้รับอนุญาตจากกองบังคับการเหมือนกัน
ต้องได้รับอนุมัติจากนายตำรวจระดับผู้บังคับการเหมือนกัน
และต้องบอกแน่นอนว่าชัดเจนว่าตั้งที่ไหนและต้องมีกลวยและมีป้ายนะคะ
ส่วนจุดสกัดก็เหมือนกันค่ะเป็นจุดที่เจ้าพนักงานออกตรวจค้น
เพื่อจับกลุ่มผู้กระทำความผิดก็ต้องได้รับอนุญาตจากหัวหน้าสถานีตำรวจในท้องที่นั้น
คือทั้งด่านตรวจก็ดีจุดตรวจก็ดีจุดสกัดก็ดีมันต้องมีป้ายหมดเลยอะค่ะ
แล้วก็ต้องมีกรวยด้วย อันนี้ก็เลยเดี๋ยวต้องต้องลองไปทำความเข้าใจกันดู นั่นสิฮะ
แล้วก็อาจจะต้องออกมาชี้แจงให้ประชาชนเข้าใจตรงกันนะว่า
สรุปแล้วอันไหนมันคือด่านตรวจที่มันที่มันถูกต้องแล้วมันเกิดขึ้นจริงเนาะ